แต่ว่าบอลไปโดนมาตินสเกอร์เทล

เป็นจังหวะที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะหนักขนาดนั้นครับดูครับ
คือกระดกข้ามผ่านไปแล้วเสือเทล ตาลอยเลยครับ
โรเบิร์ตมาร์คต้องเอามือไปล้วงปากมาครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะกัดลิ้นตัวเองได้

ดูจากภาพช้าด่วนไม่หนักครับแต่ว่าน่าจะเข้าจุดโฟกัสเหมือนที่นักมวยโดนต่อยครับ
องเดสดูด้าก็เข้าไปช่วยด้วยนะครับ ต้องไปล้วง ล้วงเข้าไปในปากเพื่องัดลิ้นออกมานะครับ
สุดท้ายอาการก็ดีขึ้นนะครับแล้วสโคเทลมาได้สติก่อนจะลุกขึ้นมาเล่นต่อแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลังครับ
จังหวะนี้คล้ายๆครับ มีภาพมาพอดีนะครับเกิดขึ้นในดิวิชั่นสามของโครเอเชียโดยบรูโน่โบบันกองหน้าของทีมมาโซเนีย
ถูกผู้เล่นของทางสลาโวนิยาโปเซกาเตะบอลอัดเข้าบริเวณหน้าอกนะครับก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะล้มลงไปนอนกับพื้นครับ
แล้วนักเตะทั้งสองทีมก็ตกใจครับ แพทย์สนามก็เข้ามาปฐมพยาบาลเป็นการด่วนปั๊มหัวใจผายปอดนะครับ
หลังจากพยายามอยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีบรูโน่เสียชีวิตครับ เสียชีวิต เสียชีวิตที่นั่นเลยครับที่เราเห็นในภาพเนี่ยครับโอ้ช็อกกันหมดเลยครับ
เหตุการณ์ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับยังต้องรอการพิสูจน์ทางการแพทย์ต่อไปอย่างกรณีของสเคอร์เทลเนี่ยจริงๆอาจจะต้องมีการตรวจด้วยนะครับ
บางทีนักเตะเนี่ยดูเหมือนไม่เป็นอะไรแต่มีอาการซึมนะครับ สองสาม วันอาจจะมีเลือดข้างในสมองเพราะว่านักมวยเนี่ยก็เคยเจอกรณีอย่างนี้นะครับ
กลับไปไม่มีปัญหาครับอยู่สักพักหนึ่งเสียชีวิตครับ
ยังดีนะครับที่ของเรานั้นไม่มีเหตุการณ์เศร้าเกิดขึ้นเมื่อวานนะครับแต่ยังไงนั้นก็แสดงความเสียใจนะครับกับเหตุการณ์ในฟุตบอลดิวิชั่นสามที่เราเอาภาพมาให้ดูด้วยนะครับทั้งหมด